คุณผู้ชมฮะโอ้โหช่วงนี้ต้องเตือนกันเรื่องของฝนตกหนัก
ยังตกหนักกันต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีลมแรงด้วย
เมื่อวานคุณผู้ชมแถวถนนเทพารักษ์เกิดเหตุระทึกฮะ
ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ต้นที่ห้า
ต้นไม้ล้มหลบหมดเลยคุณผู้ชมฮะถูกถอนรากถอนโคน
ล้มลงฟาดกับรถยนต์ที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกเพราะว่ามีประชาชน
เขาถ่ายคลิปไว้ได้หลายคลิปเหมือนกันนะครับ
คนนี้ลืม
ได้หนึ่งต้น ต้นที่สาม ต้นที่สามนิสสันมาร์ชต้นที่สี่ต้นนี้เนี่ยแทบไม่เห็นเลย อันนี้คือเต็มๆเลยนะคะ บี

แล้วก็ต้นที่ห้าอันนี้โดนตรงปลายปลาย โอ้ my god โอ้โหคุณเขาเรียกรถเป็นต้นเหรอ?
คือต้นไม้ทุกต้นห้าต้นมันล้มแล้วมันไปทับรถทุกคัน
คุณเนี่ยต้นที่หนึ่งทับคันที่หนึ่ง
จนกระทั่งไปถึงต้นที่ห้าเนี่ยนะครับคุณ
เรียกว่าลมแรงจริงจนสามารถที่จะขุดรากถอนโคนต้นไม้ได้คุณ
แผ่นปูนตรงที่มันคลุมอยู่ตรงใต้ต้นไม้
ถูกขุดถูกถอนขึ้นมาหมดเลยแบบนี้นะครับ
คือมีวงจรปิดแล้วก็คลิปจากชาวบ้านถ่ายไว้ได้หลายคลิปนะฮะ
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงเลยนะเที่ยงยี่สิบแปดนาที
เมื่อวานนี้ตอนกลางวันเลยนะครับย่านเทพารักษ์นะครับ
ขออภัยย่านเทพรักษ์เขตบางเขนกรุงเทพมนคร
คือมีฝนตกลงมานะครับมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
แล้วลมกระโชกแรงซึ่งต้องบอกว่าแรงมากครับ
เพราะต้นไม้ริมทางถูกขุดรากถอนโคน
ลมพัดเสียหายไปหลายสิบต้นล้มระเนระนาดแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านในย่านนี้บอกแบบนี้ฮะบอกว่าตั้งแต่อยู่มา
ไม่เคยเจอพายุลมแรงแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
หลังจากลมพายุสงบนะออกมาสำรวจตรวจสอบดูคุณ
พบว่าต้นไม้ล้มลงไปแบบถอนรากถอนโคนจริง
แล้วก็มีรถถูกต้นไม้ล้มทับหลายคันนะครับ
แต่โชคดีขณะเกิดเหตุคือไม่มีใครเขาอยู่ในรถ
เพราะว่าจอดรถไว้ข้างทาง จึงไม่ได้รับอันตรายนะฮะ
และต่อมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตบางเขน
ก็เข้ามาจัดเก็บต้นไม้ออกไปทั้งหมด
คุณต้องมาตัดนะฮะต้องมาตัดกิ่งให้เป็นเล็กก่อนนะครับ
และถึงจะเอาทั้งต้นขนไปได้
และหลังจากเกิดพายุฝนลมแรงที่ย่านเทพรักษ์
ก็มีข่าวว่าย่านวัชรพลคุณน้ำก็ท่วมเหมือนกัน

ทำให้คุณชัชชาติต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่ถนนสุขาพิบาลห้าวัชรพลนะครับ
นี่ไปแบบนี้กลางดึกกลางดื่นแบบนี้
ปรากฏว่ากว่าอาจารย์ชัชชาติจะไปถึงพื้นที่
ก็ต้องฝ่าฟันรถติดสาหัสสากัน
พอไปถึงน้ำมันแห้งหมดแล้วคุณ
คือน้ำมันไม่ท่วมนะน้ำมันแห้งหมดแล้ว
แต่ความเสียหายที่เกิดจากพวกน้ำท่วม
แล้วก็เรื่องของอะไรรู้ไหมคุณขยะ
ไปเจอขยะที่มันอุดกั้นตามท่ออุดตันไว้
จนกระทั่งน้ำมันไม่ไหลลงนะครับ
ซึ่งหลังจากที่ทางผู้ว่าชัดชาติฟังข้อมูล
จากพื้นที่จากประชาชนเสร็จนะฮะ
ผู้ว่าชัชชาติก็นั่งรถไปสำรวจตามตรอกซอกซอย

ก็มีลุยน้ำอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าน้ำท่วมไม่สูงแล้ว
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็เอารถกระบะมาช่วยรับส่งประชาชน

คือเหมือนเป็นนโยบายผู้ว่าแหละถ้าเกิดฝนตกน้ำท่วมแบบนี้
ทางสำนักงานเขตต้องจัดรถคุณ
จัดรถในการรับส่งประชาชนนะฮะ ครับ

ก็ไปดูสถานการณ์น้ำเหมือนกันค่ะที่ฉะเชิงเซา
นี่ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรก ของรักษาการนายกนะคะ ครับโอ้โฮ
จะพาคุณผู้ชมไปดู นะคะเนี่ยอะ ครับ

ฝนตกในชนบุรีกันก่อนต่างจังหวัดกันก่อนฮะ
ที่ชนบุรีกันก่อนนะคะชนบุรีเนี่ย
สถานการณ์ที่ชนบุรีตอนนี้เนี่ยนะคะ น้ำท่วมเข้าไปถึงบ้านเรือนประชาชนแล้วคุณนะ
นี่ในร้านขายยงขายยาตามข้างทางข้างถนนเนี่ย
โอ้โหหนักหมดเลย ใช่
บุรีก็เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้งนะคุณนะ
แล้วก็ช่วงบ่ายเมื่อวานไงฝนตกลงมาเยอะ
น้ำไปทะลักเข้าท่วมร้านค้า
พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างเครื่องใช้ในสำนักงานเนี่ย

ที่แถวตลาดสดบ่อวินนะอำเภอศรีราชา

สภาพบ้านเรือนที่เสียหายน้ำป่าไหลหลากลงมา
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือพื้นที่บ้านชำปางนะคะ
ที่ตำบลปัทวีที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
แล้วหนึ่งในนั้นมีบ้านของคุณป้าสุภาพร
ดูสิข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือทางการเกษตร

เงินด้วยนะคุณป้าเก็บตังค์เอาไว้ที่บ้าน

โอ้โหน้ำมันพัดเงินสดคุณป้าไปหมดเลย

ป้าเพิ่งไปกู้มากู้มาเอามาลงทุน

ป้าเล่าให้ฟังแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะ

น้ำป่าหลากลงมาจากเนินเขาหลังบ้าน
ก็รีบเก็บมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเก็บของใช้ต่าง
แล้วจู่มันมีน้ำป่าเป็นน้ำป่าก้อนใหญ่
เข้ากลางบ้านกำแพงบ้านทะลุหายไปเลย
ทรัพย์สินในบ้านเอ่ยเงินที่ป้ากู้ออกมา
แล้วก็ซ่อนเอาไว้ใต้หมอนใต้ที่นอนเนี่ยนะคะ
ยังมีตังค์อยู่ในกระเป๋าสะพายอีก
รวมแล้ว สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท

ตาเล้งอยู่เก็บนี่ตาเล้งอยู่เก็บนี่เลยไม่ให้มันนี่ก็ปุ๋ยมันลอยทีนี้มันไม่ไหวไงได้ยินเสียงโค้มไปที่นอนมันออกไปแล้วอะ

คุณป้าร้องไห้เลยเงินที่ไปกู้มาเอามาทำมาหากินนะ
อุตส่าห์มาเก็บไว้ก่อนเงินสดล้วนเลย

พอเป็นแบบนี้แล้วเข้าใจความรู้สึกของป้าเลยนะ
ซึ่งทางปลัดอำเภอมะขามทางนายรพัฒน์กิจการ
แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นก็ต้องไปสำรวจความเสียหายค่ะ
ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วเรื่องที่พักบ้านที่พังทำยังไงก็ ต้องหาที่พักชั่วคราวระหว่างที่ซ่อมแซมบ้านที่พังให้ด้วยนะคะครับครับไปดูที่บุรีรัมย์กันต่อนะ ฝนกระหน่ำตกมาหลายชั่วโมงฮะถนนเกือบทุกสายในพื้นที่ ค่ะ
เทศบาลเมืองบุรีรำแล้วก็เทศบาลตำบลอีสานคุณน้ำท่วมสูงแบบนี้นะฮะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์ต้องฝ่าน้ำไปนะฮะ
มีขยะเขยอะลอยบางคันตายฮะตายอยู่กลางถนนแบบนี้
บ้านเรือนประชาชนริมถนนถูกน้ำทะลักเข้าท่วมหมดเลยนะครับ
น้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเกิดน้ำท่วมหนักในพื้นที่

ประกอบกับอย่างที่เมื่อกี้เห็นถุงขยะเห็นกองขยะแล้วนี่คุณ
ตามท่อมันมีขยะไปอุดตันอีกนะฮะ
ทำให้น้ำระบายได้ช้าใช้เวลาในการระบายน้ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
สถานการณ์จึงกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ
ร่องรอยความเสียหายแล้วก็ทิ้งร่องรอยของขยะเนี่ยคุณ
ให้เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าขยะมันไปอุดตันท่อนะฮะ

ภาพที่อยู่ในหัวดิฉันคือภาพน้ำท่วม ห้าสี่ ครับ

น้ำจะท่วมเหมือนปีห้าสี่ไหม
เรื่องนี้ก็ไปถามกับรองอธิบดีกรมชลประธาน
บอกว่าปริมาณฝนที่ตกมา แปด เดือนแล้วนะ

ทีนี้แปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ปริมาณสะสมสูงกว่าค่ามาตรฐาน
แล้วก็เลยถามไงว่าท่านรองคะ
แล้วอย่างนี้น้ำมันจะท่วมเหมือนปีห้าสี่ไหม
กลัวเหลือเกินท่านรองบอกว่า
น้ำจะไม่ท่วมเหมือนปีห้าสี่
เพราะว่ากรมชลประธานเองก็มีการบริหารจัดการน้ำมาตลอด
แล้วปีนี้ฝนเริ่มมีมาตั้งแต่กลางกรกฎาใช่ไหม
มีพายุสองลูก น้ำมากก็จริงค่ะ อ่าฮะ

เขาก็เร่งระดมสรรพกำลังต่างบริหารจัดการต่อเนื่อง
แล้วคุณถ้าเกิดว่าไปเทียบกับปี ห้าสี่ ตอนนั้นน่ะ
พายุอะสี่ลูกห้าลูกการบริหารจัดการน้ำเมื่อเทียบกับปีนี้

เขาบอกว่าจริงปีนี้มันก็มีทั้งร่องฝนเยอะเลยนะ
พาดผ่านบ้านเรามีพายุด้วยที่กระทบต่อบ้านเรา
แต่ว่ายืนยันน้ำไม่ท่วมนะ
เพราะบริหารจัดการน้ำได้ดีอันนี้กรมชมประธานบอก